ท่ารำฉุยฉายเป็นการร่ายรำเดี่ยวแสดงความภาคภูมิใจที่ได้แปลงกายหรือแต่งตัวได้อย่างสวยสดงดงาม
ชุยชายทศกัณฐ์ลงสวนเป็นท่ารำที่โออางดงามสื่ออารมณ์เกี่ยวกับความรักความว่า
ในคืนหนึ่งทศกัณฐ์ได้แต่งกายอย่างวิจิตรงดงามมีผ้าห้อยไหล่สองข้างมือถือพัดด้ามจิ้วจันทร์เดินทางมายังสวนขวัญเพื่อเกี้ยวพานางสีดาที่ตนลักพามากักขังไว้
กระบวนท่ารำของพญายักษ์แห่งกรุงลงกามีความกรุ้มกริ่มเจ้าชู้ตามสำนวนที่ว่าเจ้าชู้ยักษ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน